เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของผลิตภัณฑ์
ที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ภูมิปัญญาเนี่ยก่อเกิดเป็นรายได้เป็นการสร้างอาชีพเยอะแยะมากมาย
แต่ใครจะรู้ว่าของบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะไม่เห็นค่าแล้ว
มันกลับสร้างมูลค่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าแบบสไตล์โมเดิลขึ้นมาได้ค่ะคุณ
ผมชอบเมอร์เดอร์มากเลย
โมเดิลที่ลิ้นห่อดีจัง เป็นสินค้าสไตล์โมเดิลแบบนี้นะคะ
แต่อยากรู้ใช่ไหมว่าผลิตภัณฑ์ที่ว่านั้นเป็นอะไรและออกมาสวยงามขนาดไหน
ดิฉันรู้ค่ะรู้แล้วก็เลยมาบอกต่อ บอก ต่อ
เรื่องดีดีเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ
รู้แล้วบอกต่อค่ะ
หลากหลายผลิตภัณฑ์ที่เห็นอยู่นี้สวยใช่ไหมล่ะครับ
นี่นะคือผลิตภัณฑ์จากไหมแต่ไม่ใช่เส้นไหมนะครับ
เขาใช้รังไหมมาประดิษฐ์
ให้เป็นผลิตภัณฑ์หลากหลายดูทันสมัย
แถมได้รับรางวัลมาอย่างมากมาย
มีชื่อเสียงไปทั่วโลกและเป็นฝีมือคนหลากหลายวัย
วิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์ตำบลตลาดน้อย
อำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรี
มีแบรนด์เป็นของตัวเองด้วยนะ
วิสาหกิจชุมชนรังไหมประดิษฐ์จังหวัดสระบุรีเราเนี่ยนะครับ
รวมกันก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากรังใหม่ได้หลายรัง
รวมกันทำให้เกิดเป็นงานศิลปะสร้างสรรค์ขึ้นมาจากผลิตภัณฑ์จากลังใหม่ครับ

ในแม่บ้านของเราเนี่ยก็คือเดิมๆเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
เมื่อ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ยนะครับทำแค่ดอกทิวลิปแล้วก็ทำแค่พวงกุญแจที่มีมูลค่าน้อย
ต่อมานะครับเราก็มีการพัฒนาขึ้นมาเราก็จะมาทำเป็นโคมไฟนะครับเป็นทรงก้อนเมฆครับ

เริ่มต้นอาจจะทำของง่ายราคาไม่เกินสิบบาทต่อชิ้น
แต่เมื่อพัฒนาเป็นงานรังไหมประดิษฐ์ในรูปแบบที่หลากหลายขึ้น
มูลค่าก็ย่อมเพิ่มขึ้นด้วยนั่นเองล่ะครับ
เมื่อได้รังไหมมาต้องทำการดึงใยไหมออกให้สะอาด
หากอยากให้มีสีสันหลากหลายก็จะนำไปย้อมโดยใช้สีผสมอาหาร
เพราะเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกสีที่พิเศษ
เป็นเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์ที่นี่นั่นก็คือสีน้ำตาล
ที่ได้มาจากเปลือกไม้นั่นเองล่ะครับ
ในส่วนของเราได้รังไหมมาจากศูนย์ไหมสระบุรีเนี่ยครับ
เราก็จะได้รังไหมสีขาวกับสีเหลืองมา

รังที่สะอาดเนี่ยเราก็จะมาผ่าครึ่งแล้วก็ทำเป็นโคมไฟ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเราก็จะมีรังอีกแบบหนึ่ง
ก็คือรังที่ไม่ที่เปื้อนๆที่สกปรกไม่สวยงามเนี่ยครับ
เราก็จะเอาไปย้อมเป็นสีดำครับ
เราก็ทำให้รังใหม่ที่เราไม่ได้ใช้ประโยชน์เราก็กลับมาใช้ได้อีกครับ
ได้รังไหมสีสวยมาแล้ว
ก็ต้องนำมาตัดมาผ่าแล้วเย็บด้วยมือ
ทีละชิ้นทีละชิ้นจนเป็นแผ่น
แล้วจึงนำมาประกอบกันเป็นผลิตภัณฑ์รังไหมประดิษฐ์
จากแรงบันดาลใจในเริ่มแรกนี้นะครับ
ก็คือเราเอารังไหมที่มาตัด
คือเราเริ่มจากการที่เราไปทำเป็นหมอนอิงก่อนนะครับ
เป็นหมอนอิงแต่พอเราไปลองส่องกับแสงแดดดูครับ
มันจะมีไฟสะท้อนขึ้นมาได้
เราก็เลยมาต่อยอดทำเป็นโคมไฟรังไหมเย็บมือ
ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของลังใหม่ของเราก็จะมีสินค้าที่มีความหลากหลายนะครับ

แล้วก็จะเป็นใจกันตรงก้อนเมฆได้ด้วยส่วนนี้นะครับ
กระเป๋าเก๋นี้ สองพันเก้าร้อย บาท
โคมไฟเก๋ไก่ราคาเริ่มต้น สองพันเก้าร้อย บาท
ไม่แพงเลยใช่ไหมล่ะครับ
เทียบกับการบรรจงเย็บรังไหมทีละชิ้น

เป็นคนที่รักงานอีโคงานสิ่งแวดล้อม

แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเป็นลูกค้าต่างประเทศ
มากกว่าคนไทยที่มาเดินในห้างสรรพสินค้าครับ
แล้วก็ตอนนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นลูกค้า
จากการที่สั่งซื้อทางตลาดออนไลน์นะครับผม
ฝีมือคนไทยเจ๋งแบบนี้

และรู้แล้วต้องบอกต่อครับ
เรื่องดีดีเด็ดเด็ด
รู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไง
ของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ

เรื่องราวดีแบบนี้ต้องบอกว่าสุดยอดไอเดียจริง
ชอบไหมชอบไหมชอบรังไหม

เนี่ยผลิตภัณฑ์จากรังไหมถือว่าเอามาทำแล้วมันสวยงามจริงนะ
ใช่แล้วมันเป็นแบบว่าสินค้าสไตล์โมเดิร์นที่มันเป็นงานแฮนดเมดอะคุณ

เป็นไอเดียเก๋ใครสนใจก็ติดต่อกันไปได้นะคะ